เดี๋ยวคืนนี้เราจะบอกเอาบุญให้เลยละกันนะคะ
ไม่ต้องมาแอปไม่ต้องมากั๊กแล้ว

นี้นะความรักของเรามันแบบว่ามันแน่นอกนะ

คืนนี้บันเทิงไทยรัฐขอเปิดวาร์ปเลยละกันนะคะ
แฟนตัวจริงของพระเอกซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิรายุ

ก็มาจากผู้หวังดีค่ะที่อยากจะชี้ช่องทางตาสว่างให้แฟนนะ
โดยเขาเอาหลักฐานเป็นแอคเคาน์ไอจีอันหนึ่งที่ขอสงวนชื่อไว้ละกัน
ซึ่งก็มีรูปภาพสื่อความหมายย้อนไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ลับ
ของนักแสดงหนุ่มกับหวานใจค่ะ
ที่ชื่อว่าน้องโฟม
ตั้งแต่สมัยวัยละอ่อนเลยนะคุณผู้ชม
การลงสัญลักษณ์เลขวันเดือนปีเกิดเอ่ยไว้ในไอจีนะคะของกันและกัน
สร้อยข้อมือแบบเดียวกันแล้วก็หมวกที่เคยซื้อให้กันนะคะ
มีภาพปาปาราซี่ที่ทั้งคู่นะควงไปทานข้าวกันสองต่อสองด้วยนะคะ
ซึ่งแหล่งข่าวค่ะเจ้าของภาพลับนี้นะ
ยังให้ข้อมูลด้วยว่าฝ่ายหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
มากกว่าหนุ่มเจมส์นะสี่ปีคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งคู่ค่ะพบรักกันก็ตั้งแต่ปีห้าแปด
ตอนนี้ สามปีแล้วนะ นับนิ้วดูแล้ว

แต่รู้จักกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะคะ
แล้วก็เท่าที่เจ้าของไอจีระเบิดฟอร์มลงรูปแล้วก็ภาพรัวนะ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับของเจมส์จินะเข้าไปกระหน่ำแสดงความคิดเห็นนะคะส่วนใหญ่ก็โอ้แน่นอนนะคะทำใจไม่ได้
วิจารณ์กันไปว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยบาง ก็บอกว่าเออก็น่ารักดีนะแนวแนวดีค่ะ งานเนี้ยบันเทิงไทยรัฐค่ะต้องบอกว่านานาจิตตังนะจ๊ะคุณผู้ชมแต่ confirm นะคะจากแหล่งข่าวว่าน่าจะใช่แฟนตัวจริงนะยุค ใหม่คิดใหม่กันแล้วคุณผู้ชมค่ะเปิดให้หมดไม่ต้องแอ๊บกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ เออ เออ อืม อืม ค่ะ เออหนุ่มเจมส์เขาออกมายอมรับ
ผู้ชมค่ะเดี๋ยวข้ามช่องกันไปนิดนึงแล้วกันนะคะคู่รักละกันเวียร์ ศุกลวัฒน์คู่นี้เป็นคู่รักข้ามช่องนะคะกับเบลล่ารานี
หวานดีไม่มีตกเหมือนกันนะคู่นี้ค่ะไม่มีปิดไม่มีแอปแล้วนะคะ
ล่าสุดก็ทำเอาชาวโซเชียลฟินสุดเลยนะ
กับภาพสุดหวานของทั้งคู่ค่ะที่ผลัดกันเป็นช่างภาพส่วนตัว
แม้อิจฉาจริงนะถ่ายรูปโมเมนต์แบบมุ้งมิ้งสุดไปเลย
คุณผู้ชมค่ะก็ลงโซเชียลโซเชียลอวดแฟนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ล้างฟิล์มมาแล้วตากล้องเก่งแม้ชมกันเองด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือเบลล่าเขาถ่ายให้ใช่ไหมรูปเมื่อสักครู่รูปนี้ด้วยเหมือนกันมั้งเนี่ย
ซึ่งเบลล่าก็ลงภาพคู่เช่นกันนะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นแฮชแท็กหนุ่มเวียว่า
ยังไงดีคะลุงโอ้ยหวานกันซะเหลือเกินขนาดนี้

ว่าหน้ากล้องเนี่ยอย่างนี้คือภาพหน้ากล้องมันหวานมุ้งมิ้งแล้ว
แต่ภาพเบื้องหลังการถ่ายแบบนี้ที่มีคนแอบถ่ายเนี่ยมันหวานมุ้งมิ้งยิ่งกว่าเนี่ย

ดูแววตาคุณลุงเวียสิคะแหมเปล่งประกายอย่างนี้เลยนะคะ
แต่เป็นอีกคู่นึงที่เขาเรียกกันลุงนะเหมือนคู่ของใหม่ดาวิกากับเต๋อไง
ลุงกับลิง ลุงกับลิงแล้วนี่ลุงกับอะไร